ไปที่อีกหนึ่งเรื่องราวประทับใจบนโลกโซเชียลกันบ้าง
ปกติรายงานเรื่องราวที่เป็นคลิปบนท้องถนนเนี่ยจะเป็นอะไรน่ากลัวน่ากลัว
แต่สิ่งนี้เป็นน้ำใจของคนบนท้องถนนนะคะ
มีคุณลุงท่านหนึ่งกำลังจะเดินข้ามถนน
เดินช้าค่ะเพราะคุณลุงขาไม่ค่อยดีนะคะ
แต่ว่ารถทุกคันจะเกิดอะไรขึ้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ ค่อยๆข้ามแล้วนะ คะ คุณลุงท่านนี้ อ๋อค่ะ
หวาดเสียวแทนคุณลุงเหมือนกันนะ
ถ่ายเนี่ยเขาถ่ายจากสะพานลอย
คือสะพานลอยก็อยู่ใกล้นะแต่คุณลุงคือไม่สามารถเดินขึ้นสะพานลอยได้ไง

ขาไม่ดีคือเดินขึ้นสะพานลอยไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องข้ามถนน

แล้วก็คนที่ใช้รถใช้ถนนคือน่ารักมากโดยเฉพาะรถแท็กซี่สีชมพู

คุณลุงข้ามเกินเลนเขาไปแล้วเขาก็ยังไม่ขับไปนะ

เขายังจอดอยู่เพื่อที่จะดูความปลอดภัยให้คุณลุงด้วยนะ
นี่ค่ะคุณลุงผ่านเลนเข้าไปแล้วจริงเขาจะไปเลยก็ได้นะรถสีชมพูอะ

คือการจอดแบบนี้มันเป็นการเป็นสัญลักษณ์ให้กับคันอื่นด้านหลังด้วยว่า

แล้วคนถ่ายคลิปก็ถ่ายไปอีกมุมนึงให้เห็นว่าด้านหลังเนี่ยรถติด
แต่ถึงจะรถติดเรื่องน้ำใจสำคัญกว่า
ใช่ค่ะ คือหลายคันที่ตามมาข้างหลังเนี่ยก็มีการกดบีบแตรบ้าง
แต่ว่าคงไม่เห็นว่าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นแต่สุดท้ายก็ทุกคนก็เป็นเรื่องดีๆที่
หยุดเถอะเห็นใจคุณลุงท่านนี้นะคะ
พูดชื่อผู้บันทึกคลิปนิดนึงละกันให้เครดิตนะคะ
คุณณัฐพลธรรมใจนะคะ ก็เอาไปโพสต์ไว้ในยูไลฟ์
ยูไลท์ก็นำมาขยายต่อแหละโอ้โหชาวเน็ตก็ชื่นชมกันนะคะ
ว่ามีน้ำใจเหมือนกันนะเนี่ยคนไทยนะคะ
ชาวเน็ตก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็ให้กำลังใจคุณลุงด้วย โดยเฉพาะนี่แหละค่ะแท็กซี่สีชมพู
แต่เขาบอกว่าจะดีกว่านี้ถ้าผู้ที่รอรถเมย์อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ย
จะมาช่วยพยุงคุณลุงข้ามไปด้วย แล้วก็มองว่าสังคมไทย
ที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยควรจะมี
แล้วก็เน้นความสำคัญของทางม้าลายให้มากกว่าสะพานลอย
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กลุ่มคนเหล่านี้นะคะ
อายุเฉลี่ยของคนก็เยอะขึ้นนะคะ ก็น่าจะต้องมีการรองรับสิ่งเหล่านี้ด้วย
ดีใจที่ไม่ได้ยินเสียงบีบแตรเลยแม้แต่นิดเดียว อืมนะคะ